เป็นบุคคลที่สามที่โผล่มา

เขามีชื่อเต็มว่าเจมส์พาลัมโบบารอนพาลัมโบออฟสวาร์ค
ซึ่งเป็นทายาทตระกูลขุนนางเก่าแก่ของอังกฤษ
คือมียศถาบรรดาศักดิ์นี่แหละค่ะ
หรือเรียกง่ายก็ถลอดนั่นแหละค่ะ
ท่านหลอดเนี่ยเกิดที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเรียนจบที่อีตันคอลเลจนะคะแล้วก็
ด้วย ตอนนี้อายุอานามก็ปาเข้าไป ห้าสิบสี่ ปีแล้ว มีลูกชายแล้วหนึ่งคนชื่อว่าอเลสซานโดรวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ปัจจุบันท่านหลอดยังไม่ได้แต่งงาน

ปัจจุบันลูกชายของเขายังไม่ได้แต่งงาน

ซึ่งเป็นคนไทยที่มีชื่อว่าพิมระวิพิมภัยจิตนั่นเองนะคะ

มีอาชีพเป็นทั้งนักธุรกิจนักลงทุนนักการเมืองนักเขียน
เป็นเจ้าของไนท์คลับแล้วก็อะไรอีกเยอะแยะมากมาย
มากมายจริงจริงแถมปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
พี่เจมส์ก็ติดในอันดับที่สามร้อย
ด้วยมูลค่าทรัพย์สินมากถึงสามร้อยห้าสิบล้านปอนด์
หรือว่าราว หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท

อันนี้ไม่ได้มีใครเช็คฝั่งไหนเช็คกันนะคะคุณ
แต่ตอนนี้หนึ่งในกิจกรรมที่ดูเหมือนว่าท่านหลอดในวัย ห้าสิบสี่ ปีกำลังโฟกัสอยู่ก็คือ
เป็นมูลนิธิแล้วก็โครงการช่วยเหลือสุนัข
สคิว คือถ้าเห็นในอินสตราแกรมเนี่ย
จะเห็นขวัญอุสามณีก็มีการอัพภาพถ่ายรูปคู่กันกับน้องหมาตัวนี้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะก็คือสำหรับมูลนิธิโครงการนี้
เพิ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปีที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เขาบอกว่านิสัยส่วนตัวของพี่เจมส์เป็นคนรักน้องหมา
เมื่อเช้าเองขวัญเองก็มีการพูดถึง พี่เจมส์คนนี้เหมือนกัน
บอกว่าถือว่าไม่ได้เป็นเรื่องชู้สาวเลย
แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เธอเองมีอะไรก็อยากจะปรึกษา
ก็คือเหมือนเป็นพี่ที่เคารพนับถือคนหนึ่งนั่นเองนะคะ
แต่ว่าก็เป็นบุคคลที่สามที่ถูกกล่าวอ้างขึ้นมาในเรื่องราวความรักของคู่นี้
ว่าคุณแม่เป็นคนแนะนำให้ขวัญไปรู้จัก
ซึ่งตอนแรกก๊อฟบอกว่าขวัญไม่ได้อยากไปรู้จัก

เมื่อเช้าขวัญบอกว่าขวัญเป็นคนแนะนำให้คุณแม่รู้จัก

ก็ต้องรอดูกันต่อไปเชื่อว่ายังมีอีกหลายม้วน
ให้ได้ติดตามกันสำหรับมหากราบเรื่องนี้นะคะ